ส่วนข่าวต่อไปเนี้ยเจ็บสองสองแถวนะเขากำลังจอด
จะส่งผู้โดยสารลงกระบะทึบตามมาข้างหลัง
พุ่งชนไปจังๆคนกระเด็นตกลงมาจากรถเลยค่ะ
โอ้โหคุณสองแถวเขียวจอดส่งผู้โดยสารเนี่ยตอนที่เขามาน่ะ
แล้วเห็นผู้โดยสารลงมาแล้วใช่ไหมฮะ
ผู้โดยสารคนนี้ก็รอดหวุดหวิดเหมือนกันนะคุณนะ ถูกต้อง
แต่เนี่ยก็มีผู้โดยสารอยู่บนรถอ้าว
กระบะขาวมาปึ้ง ชนไปนี้ชนไปแบบนี้ค่ะ
ผู้โดยสารที่เพิ่งลงมาจากสองแถวเมื่อกี้อันนี้ถือว่ารอดนะ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะดูสิรถสองแถวอะ
โดนแรงชนพุ่งมาดูดูบนไดโอ้โหมันยูบูบีแบบนี้นะคะ
แล้วรถคันที่มาชนข้างหน้าก็พังเสียหายไป
คุณลองคิดภาพนะตอนจังหวะชนนะถ้าคุณป้าเมื่อกี้เนี่ย
ยังยืนอยู่ตรงบันไดกำลังจะลงเนี่ยโอ้โห
คุณป้าถูกอะไรนะอัดก๊อปปี้เลยนะ ครับ ใช่ นี่จุดตรงนี้เนี่ย
ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบรถสองแถวสีเขียวเนี่ย
เมื่อกี้เห็นบริเวณบันไดพังเสียหายใช่ไหม

คู่กรณีคันหลังสุดเลยกระบะขาวตู้ทึบนั่นน่ะ
นายสรายุทธสลามัตเจริญเป็นคนขับค่ะ
รถกระบะด้านหน้าเมื่อกี้ก็พังเสียหายเหมือนกัน
แล้วคนเจ็บสองคนที่ตกมาจากรถสองแถวเนี่ยนะคะ
กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลชลประทาน
ไปถามสามีของคนเจ็บหน่อยละกันค่ะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าผมกับภรรยาเนี่ยนะ
นั่งสองแถวมาแล้วจู่กระบะคันนี้มาพุ่งชนแรงมากเลย
ภรรยาผมกระเด็นตกลงมาได้รับบาดเจ็บ

เนี่ยชนเมียผมหล่นลงกระเด็นหล่นลงมาผมก็กระเด็นกันเดี๋ยวไม่
ท้ายเขามันชนยังไงอะ ชนเห็นไหม เออแรงไหม
เดี๋ยวดูพังแรงมาอย่างแรง แล้วนี่คุณ
โอ้โหเห็นพุ่งมาชนแบบนี้มันก็มีคำถาม
กระบะขาวตู้ทึบคันนั้นน่ะเมาป่ะเนี่ย

ทีนี้ตำรวจก็ต้องวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะคะ
ปรากฏว่าไม่พบปริมาณแอลกอฮอล์ค่ะ
แต่ก็ต้องนำตัวไปลงบันทึกประจำวัน

มาเคลมมารับผิดชอบเรื่องค่าเสียหายต่อไปนะคะ

แล้วมีคนเจ็บอีกรวมถึงพุ่งไปชนคันหน้าอีกค่ะ ครับ